การที่วัยรุ่นเขายกพวกตีกันแต่ว่าไปยกพวกตีกันที่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
ก่อนหน้านี้เราอ่านไปนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นฉะเชิงเศร้า
เกิดขึ้นที่ชัยภูมิล่าสุดเกิดอีกแล้วที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
กลุ่มวัยรุ่นเข้าไปยกพวกตีกันหน้าห้องฉุกเฉินค่ะของโรงพยาบาลบางสะพานน้อย
จังหวัดประจวบคีรีขันกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมด
นี่ค่ะคลุกวงในกัน ตีกันแบบนี้ข้าวของกระจุยกระจายในขณะที่เจ้าหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าโหช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้
หาความปลอดภัยในชีวิตในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างไร
ส่วนนี้คือด้านนอกของห้องฉุกเฉินคือตีกันสองจุดแบบนี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นนาทีที่กลุ่มวัยรุ่น รวมแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบ คนก่อเหตุทะเลาะวิวาท
ทำร้ายร่างกายกันที่หน้าห้องฉุกเฉินนะคะโรงพยาบาลบางสะพานน้อย
ตำรวจทหารพยายามเข้าไประงับเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
เขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วยนะคะเหตุการณ์เริ่มต้นมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็คือก่อนหน้านี้วัยรุ่นสองกลุ่มนี้เขาทำร้ายร่างกายกันมาก่อน
มีคนบาดเจ็บอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งริมถนนสายบางสะพาน
ในช่วงที่มีการจัดงานเทศกาลสงกรานนี้นะคะ
จากนั้นผู้บาดเจ็บชื่อว่านายสมยศทองรักอายุยี่สิบปี
ถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาล
และกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสองกลุ่ม
ก็ตามมาด้วยตามมาที่โรงพยาบาล
มาเจอกันอีกก็ยังทำร้ายกันอีก
จนมีคนบาดเจ็บเพิ่มอีกหกคน
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์เลยนะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่ประจำห้องฉุกเฉิน
ชื่อว่านายคงศักดิ์ศรีสุนทรโวหาร
คุณสมศักดิ์ขออภัยนะคะคุณคงศักดิ์เนี่ย
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าตอนนั้นกำลังทำงานอยู่

แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ห้าคน

แล้วก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอยู่ด้านนอก
เปิดประตูไปดูค่ะโอ้โหตกใจเลยนะคะ
หน้าห้องฉุกเฉินมีกลุ่มบุคคล

มีตำรวจมีทหารพยายามเข้ามาห้ามปราม
ตอนนี้บอกไม่รู้สึกขออภัยนะคะ
ตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยในการทำงานเลย
ด้านตำรวจเขาก็บอกว่าคู่กรณีที่ทำร้ายร่างกาย

แล้วก็มีคนบาดเจ็บถูกนำตัวมารักษา
จากนั้นคู่กรณีซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนของผู้บาดเจ็บ

ก็เลยเข้าทำร้ายกัน
เจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานพร้อมคลิปนะคะ
เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลกลุ่มนี้แล้ว
พันธุ์ตำรวจเอกนัทพลโกมินทรชาติ
ผู้กำกับการสพบางสะพานน้อย

บอกจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับทุกคนเลย

เบื้องต้นสั่งการแล้วนะคะ
ให้พนักงานสอบสวนประสานขอภาพกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล
เอามาเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
ในสถานที่ราชการทั้งหมดเลย

จะโดนคำดำเนินคดีทั้งหมดเลย
ตอนนี้ทราบตัวผู้ก่อเหตุบางรายแล้วนะคะ
และจะออกหมายเรียกมาสอบสวนพร้อมตั้งข้อกล่าวหา
ขณะเดียวกันนิติกรจากสำนักงานสาธารณสุข

จะเดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีด้วยเช่นกัน
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลค่ะ
ก็เป็นไปตามที่ ทางกระทรวงบอกมา
ว่าขอความร่วมมือว่าช่วงนี้ คือตลอดไปเลย

เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ